คุณผู้ชมดูความคืบหน้ากรณีที่ชาวเน็ตเขามีการประกาศตามล่าตัว
คนขับรถแท็กซี่ที่ไปเซลฟี่ตัวเอง
แล้วด้านหลังผู้โดยสารผู้หญิงนั่งอาจจะไม่เรียบร้อยไม่สุภาพเท่าไหร่

ทีนี้หลังจากที่ภาพนี้ปรากฏไปเนี่ยนะคะ
ชาวเน็ตก็วิจารณ์ยับเลยค่ะ
ส่วนตัวคนขับรถแท็กซี่เอง
ล่าสุดออกมาโพสต์ชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
เบื้องต้นบอกว่าโปรดอย่าเข้าใจฉันผิด

เขาชี้แจงว่ายังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเอาแบบนี้ก่อน
ที่ไปที่มาของเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่ามีเพจดังอะค่ะ
เข้ามาโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความระบุว่า
คือพบพฤติกรรมชายขับแท็กซี่
ถ่ายภาพเซลฟี่ติดกางเกงชั้นในผู้โดยสารหญิง
ขณะนั่งไม่เรียบร้อยก็คือเผลอนั่ง
ยกขาไว้บนเบาะแบบนี้นะคะ
และนำภาพถ่ายไปแชร์เพื่ออวดอ้างสรรพคุณ
เพื่อนพ้องวงการแท็กซี่สายดาร์ก
พร้อมกันให้ช่วยแจ้งเบาะแส
ข้อมูลของคนขับที่ปรากฏในภาพดังกล่าว
หลังจากที่ภาพนี้ปรากฏออกมาในโลกออนไลน์
คนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
ล่าสุดค่ะคนขับรถแท็กซี่เนี่ยแหละ

ผู้สื่อข่าวของเราคุณสุดปรีดามหายศค่ะ

ชื่อว่านายประเสริฐบุญประเสริฐ
บอกว่าสำหรับรูปเจ้าปัญหา
ที่มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์นั้น
เป็นภาพที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมา

ไปรับงานจากกลุ่มเพื่อนในไลน์

เป็นผู้โดยสารสาวชาวเอเชียไม่ใช่คนไทยนะคะ

ไม่แน่ใจว่าสุวรรณภูมิหรือดอนเมือง

ก็จะต้องมีการถ่ายรูปคู่กับผู้โดยสาร
เพื่อแจ้งเข้าไปในกลุ่มงาน
ว่ามารับผู้โดยสารให้เรียบร้อยแล้วนะ
แต่สิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาคือ
ครั้งนี้เขาไม่ทันได้คัดกลองภาพให้ดี

หลังจากที่ใช้กล้องในไลน์
ดถ่ายภาพแล้วก็กดส่งเข้ากลุ่มเลย
โดยที่ตัวเขาเองไม่ได้โฟกัสแต่แรก
ว่าผู้โดยสารนั่งเรียบร้อยหรือไม่อย่างไร

ที่เขาถ่ายเซลฟี่ผู้หญิงผู้โดยสารที่นั่งแหกขา อื่น
ดูตาสังเกตตาเห็นไหมคะ

คือมองที่จอมือถือแต่ไม่ได้มองที่กล้องมือถือ

เขาบอกว่าจนกระทั่งมารู้ตัวอีกที
เพราะว่าเพื่อนทักมาบอกว่ารูปที่ส่งมา

เขาก็เลยกลับไปดูภาพ
เขาก็มีความคิดเหมือนเพื่อนนะว่ารูปค่อนข้างล่อแหลม

คือบางคนก็บอกว่าใช้ว่าชี้แจง

แต่ประเสริฐก็ยังยืนยันนะคะว่าเวลานั้นเนี่ย

การลวนลามหรือการลามกอนาจารย์

เขาบอกว่าเขาเองก็ไม่เคยนำรูปแบบนี้
ไปลงในพื้นที่สาธารณะใดทั้งสิ้น

ส่วนตัวยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเอง
ไม่เช็คภาพให้เรียบร้อยก่อนส่งงาน
ฟังเสียงประเสริฐชี้แจงกันหน่อยค่ะ
ผมได้รับรับงานการรับลูกค้ามาจากเพื่อนในกลุ่มงานนะครับ
ซึ่งผมต้องถ่ายรูปส่งให้เขา
ดูภาพดิหูลูกค้านั่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็นั่งแบบนี้แหละอืมผมก็รับรู้แล้ว
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปเอาไปเพิ่มที่อื่น
ไปโพสต์ไปอะไรเพิ่มหรือไปที่อื่น
แต่ผมก็ต้องยอมรับว่าผมเองก็รู้เท่าไม่ถึงการ

เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะเอาไปคุยกันต่อ

รับลูกค้าลูกค้านั่งแบบนี้แบบนี้
อีกหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งไป

แล้วมันก็เข้าไปสู่โลกโซเชียล
ผมต้องขอโทษจริงที่ผมถ่ายแล้วให้เพื่อนดู
ให้เพื่อนดูว่าเรารับลูกค้าแล้ว
แต่เราไม่ได้ดูว่าลูกค้าเรานั่งแบบนี้นะครับ
ผมไม่ได้มีเจตนาใดที่จะเอาภาพไปลามกอนาจารย์
คือถ้าดูจากภาพอื่นที่การที่มีการถ่ายลูกค้า
เมื่อสักครู่นี้เราเรารันภาพให้ดูเนี่ยนะคะ

แล้วก็ลูกค้าก็คือลักษณะคือชัดเจนว่า

แต่อันนี้ลูกค้าไม่รู้ว่าถูกถ่าย

เขาไม่รู้จริงว่าจะมีการส่งต่อ

มันผิดตั้งแต่คุณกดถ่าย
ในกลุ่มไลน์คิดไว้เสมอเลยครับว่า

ระวังให้ดีเรื่องของการส่งทุกอย่างมาในกลุ่มไลน์ต่างนะครับ

อยากจะขอโทษไปยังกลุ่มคนขับรถแท็กซี่

ทำให้คนอื่นต้องมาเข้าใจผิด

ฝากขอโทษไปยังผู้โดยสารทุกคน
ที่มีภาพในลักษณะนี้เกิดขึ้น

คุณไม่ต้องถ่ายเลยไม่ต้องถ่ายผู้โดยสารเลยค่ะ

ประเสริฐบอกต่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
หลังจากที่เรื่องราวมันเกิดขึ้นไปแล้ว
เขาโทรศัพท์ไปชี้แจงกับเจ้าหน้าที่

ตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบห้าก็คือเมื่อวานนี้

หากกรมการขนส่งทางบกต้องการข้อมูลเพิ่มเติม

ให้ข้อมูลนะคะ

ที่เขาโพสต์ชี้แจงไว้ตอนแรกของเขาอะ
คนเพื่อนที่ให้กำลังใจก็มี

แล้วเขาเคยเป็นข่าวเมื่อปีห้าแปดด้วยนะคนนี้
เอาสินี่ไงคุณไปขอเป็นเพื่อนหรือยังเข้าไปดูเฟซบุ๊ค